จากอังกฤษไปดูสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ
มีเรื่องน่าตกออกตกใจเกิดขึ้นเพราะว่ามีชายคนหนึ่ง
พยายามบุกเข้าไปเพื่อจะลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ผู้สมัครลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐจากพรรครีพับลิกันค่ะ
ตำรวจก็เข้าไปรวบตัวได้นะคะซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
สารภาพต้องการสังหารนายทรัมป์
เมื่อวานนี้ก็วุ่นวายกันเลยค่ะสำหรับตำรวจเมืองลาสเวกัสของสหรัฐ
เปิดเผยบอกว่านายไมเคิลสตีเฟนซานฟอร์ดวัย สิบเก้า ปี
ถูกตำรวจรวบตัวได้ที่โรงแรม Treasure Island เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลังจากพยายามแย่งอาวุธจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
โดยล่าสุดซันฟอร์ดยอมรับบอกว่า
นี่ขับรถมาจากแคลิฟอร์เนียมาลาสเวกัส
หมายมีอย่างเดียวจะมาลอบสังหารจะมายิงนายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ซานฟอร์ดถูกตั้งข้อหากระทำการรุนแรงในพื้นที่ห่วงห้าม
และมีกำหนดจะขึ้นจะไปขึ้นศาลรัฐบาลกลางในรัฐเนวาดาช่วงบ่ายวันจันทร์

โดยเอกสารที่สารยื่นต่อสารรัฐบาลกลางในรัฐเนวาด้าเนี่ย
ระบุบอกว่านายซานฟอร์ดไม่มีข้อมูลระบุถึงสัญชาติ
แต่มีใบขับขี่ของอังกฤษแล้วก็อ้างว่าอยู่ในสหรัฐมาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้ว
โดยพักอาศัยอยู่ในเมืองโฮโบเคนในรัฐนิวเจอร์ซีย์
พร้อมระบุด้วยว่ามีความพยายามที่จะสังหารในทรัมป์มานานนับปีแล้ว
แต่เพิ่งจะตัดสินใจลงมือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพราะมั่นใจคิดว่าจะทำสำเร็จค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์เองก็เมื่อวานนี้เพิ่งออกมาพูดสนับสนุนให้สหราชอาณาจักร
แนวคิดเขาบางทีก็ถูกวิจารณ์หนักพอสมควร